เรื่องสงกรานสงกรานกรุงเทพเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาถือว่าหลายพื้นที่เนี่ยเป็นคืนสุดท้ายแล้วจัดใหญ่เลย
อย่างถนนข้าวสารถนนสีลมคุณผู้ชมค่ะโอ้โหนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนหลั่งไหลกันไปแบบว่าไปรับความชุ่มฉ่ำกันแบบ ว่าเต็มที่เต็มถนนเต็มซอยกันเลย เออ
เมื่อคืนนี้จริงๆเนี่ยข้าวสารเนี่ยเขาบอกว่าจะเปิดให้เล่นถึงสี่ทุ่ม แต่ด้วยมวลมหาประชาชนเนี่ยมันไปกันเยอะ มากคุณผู้ ชมและ เพื่อความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ก็เลยขอปิดให้เล่นน้ำเร็วกว่าเดิมครึ่งชั่วโมงนั่นเองค่ะ ค่ะ เออ เยอะ เยอะ
บรรยากาศที่ถนนข้าวสารเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะอู้สนุกสนานกันเต็มที่เลยนะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะหลั่งไหลไปเล่นน้ำกันคึกคักหนาแน่นเป็นพิเศษเลยเป็นคืนสุดท้ายดูสิแต่ละคนสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เปิดให้เข้าจุดเดียวก็คือบริเวณด้านถนนจักรพงศ์ห้ามประแป้งนะแล้วก็ยิ่งค่ำคนยิ่งเยอะค่ะนักท่องเที่ยวเดินเข้าไปเล่นน้ำบริเวณถนนข้าวสารกันต่อเนื่องแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆประมาณสองทุ่มห้าสิบนาทีเจ้าหน้าที่ต้องขออนุญาต
เสียงตามสายจริงๆเข้าใจว่าทุกคนกำลังสนุกอยู่นะต้องประกาศว่าเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงจะปิดกิจกรรมเล่นน้ำทันทีที่เข้าสารเนื่องจากว่าอะไรคุณผู้ชมดูสิคือเดินกันแบบมันเบียดเสียดแล้วอะคือไหล กันอย่างเดียวแล้วไหลตามคนข้างหน้าไปเพราะฉะนั้นคือพื้นที่ไม่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้เออเข้าใจเนาะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเยี่ยมสนุนที่เข้าสานนะครับพบกันใหม่ปีหน้านะครับขอบคุณครับ
กันใหม่ปีหน้าปีนี้ขอบคุณครับ

เท่ากับว่าสงกรานข้าวสารเนี่ยยุติลงตอนเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งคุณผู้ชมนะ
แล้วก็ผลักดันนักท่องเที่ยวออกจากถนนข้าวสารหมดแล้ว
รถน้ำกรุงเทพมหานครเข้าพื้นที่ค่ะเร่งทำความสะอาดพื้นผิวจราจรทันที
ส่วนที่ศรีลมปีนี้บอกเลยไม่น้อยหน้าเหมือนกันอันนี้ข้าวสารนี่สีลมนี่ตัวจริงเข้าไปกันที่นี่นะคะ
ต้องใช้คำว่าอย่างนี้อีกแล้วเขาบอกว่ามวลมหาประชานักท่องเที่ยว

เยอะจริง คุณผู้ ชมค่ะ ปีนี้ คือ สีลมเขาไม่ได้ ปิดถนนเนาะ

คือเขาไม่ได้มีการประกาศปิดถนนในปีนี้แต่อะใครจะเข้าไปอะเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นเดินเท้ากันอย่างเดียวค่ะสัญจรกันไม่ได้เลยเพราะว่าพี่น้องประชาชนมาเล่นน้ำกันแบบว่าเต็มถนนเลยนะ

เท่ากับว่าถนนสีลมก็โดนปิดไปโดยปริยายนักท่องเที่ยวแต่ละคนพกปืนฉีดน้ำกันมาเป็นอาวุธคู่กายค่ะฉีดน้ำใส่กันแบบสนุกสนานเจ้าหน้าที่เทศกิจคอยดูแลความเรียบร้อยปลอดภัยอย่างเต็มที่งานดีทั้งนั้นเลย
ถนนอู่ทองครับแล้วก็เล่นกันยาวสักประมาณสองกิโลเมตรนะฮะตั้งแต่ใต้สะพานปรีดีธำรงไปถึงแยกวัดประสาทนะครับค่ะ
ซึ่งทางจังหวัดเองก็มีการปิดถนนแล้วก็กั้นให้เป็นพื้นที่การเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ
ส่วนห้างร้านต่างบนถนนนี้โอ้โหเขาก็ออกมาตั้งร้านขายของเปิดเพลง
เรียกเสียงปรบมือจากคนที่ไปเล่นน้ำนี่นี่นะฮะ
เออเอาพนักงานในร้านที่เขาแบบมีใจรักทางด้านนี้นะ
มาแสดงนะฮะเพราะว่าอะไรอัดอั้นมาสามปี
ไม่ได้สนุกกันเลยอันนี้ชาวต่างชาติก็ชอบนะครับ
ส่วนบรรยากาศบนถนนโรจนะขาเข้าเมืองตั้งแต่เจดีวัดสามปลื้มนะ
จุดนี้ก็ไม่ได้มีการปิดถนนแต่ดูรถสิ ไป บ่ได้ รถติดขนาด นี้ โอ้โ ห จะไป ยังไงอะ
นักท่องเที่ยวแห่ขับรถไปเล่นน้ำสงกรานกันเพราะว่าอะไร
โดยเฉพาะรถกระบะก็มีการบรรทุกถังน้ำเอาไว้
คนก็ขึ้นข้างหลังแล้วก็สาดน้ำใส่กันรถก็ติดขัดเล็กน้อยนะครับ
นะฮะอันนี้คืออายุทยาอ้าวผมพาไปดูถนนข้าวเหนียวกันหน่อยครับ
อีกหนึ่งแลนด์มาร์คการเล่นน้ำสงกรานของอีสานเขาอยู่ที่ขอนแก่น
ดูสิมันคึกคักมากมากนะครับนักท่องเที่ยวนะฮะ
ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็ไป คุณเป็นแสนคน โอ้ดูดิสวย โอ้เหรอ
ประมาณสักแสนสามได้นะฮะไปร่วมกันนะฮะ
เขาก็ไปทำสถิติทำเป็นคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ ในค่ำคืนสุดท้าย ค่ะ

มาแล้วครับเฮดังๆเฮดังๆได้เลย อยากทำด้วยอะ คลื่นมนุษย์ ค่ะ เนี่ยเริ่มสนุกดีเนาะ
เริ่มจากนั่นแหละด้านบนเวทีท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นนะ
เป็นคนนับก่อนห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกระโดดจากบนเวที
แล้วก็ส่งสัญญาณมาให้กับด้านล่างก็ยืนขึ้นชูมือไล่กันไป
ไล่ไปไล่มาแบบนี้นะฮะระยะทางประมาณหนึ่งกิโลนะครับ
นักท่องเที่ยวก็ไปเมื่อคืนนี้ประมาณแสนสาม
เพราะว่าคืนสุดท้ายคนเยอะมากค่ะนะฮะ
คุณธีรศักดิ์ธีคายุพันธ์นะท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นก็บอกว่า
โอ้โหหากประเมินเทียบกับปีที่มีการสร้างสถิติแล้วเนี่ย
ถือว่าจำนวนคนที่มาร่วมงานเมื่อคืนนี้
ใกล้เคียงกันกับที่มีการจดบันทึกสถิติเอาไว้เลยนะครับ
ตอนนั้นมีคนร่วมกันทำคลื่นมนุษย์ประมาณแสนห้า
ระยะทางตอนนั้นบนถนนกว่าสองกิโล
ฉะนั้นปีหน้าย้ำแบบนี้
เดี๋ยวปีหน้าเราจะกลับมาทำลายสถิติกันใหม่

สงกรานปีหน้าเจอกันปีนี้แสนสาม
ปีก่อนนู้นเคยทำเอาไว้แสนห้าก่อนก่อนโควิดเนอะ
แต่ท่านบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าขอเกินกว่าที่เคยทำ
ได้แน่นอนนักท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้นี่
อ่านข้อความค่ะคุณมณิติยาส่งมาบอกว่า
กาญจนบุรีสงกรานจัดยาวไปจนถึงวันที่สิบเจ็ด

ยังมีวันไหลพัทยาก็รอดูแล้วกันความ

ไปได้ค่ะไปได้ อยู่นี่ก่อน